มาดูกันต่อเมื่อวานนี้ฉันเจอคุณหนิงปณิตางงมาก
นั่นเองนะคะ ซึ่งนางก็บอกว่ารับปากกันตอนที่นางป่วยอยู่โรงพยาบาลแล้วอาตุ๋ยชวนไปทำบุญนางก็ไปตอนนั้นจำไม่ได้ แต่ก็ทำ
ก่อนที่โยนไปให้สามีเรื่องที่

บอกว่าโดนซ้อมอะนะโดนสามีซ้อมเพราะว่าสามีมีกิ๊กอย่างนี้ข่าวลือเยอะ
ซึ่งมันโยนไปอย่างนี้มันก็แบบเอาพูดตรงหนิง

ไม่มีอะไร ก็บอกว่า ไม่มีอะไร สิใช่ไหมคะ มันมีมูลหรือเปล่า เออนะคะไปฟังทั้งเรื่องบุญนะคะแล้วก็เรื่องสามีนิดนึง
อาจจะย้อนแย้งนิดหน่อยแต่ก็นี่แหละค่ะเป็นหนิงปณิตาค่ะ

จริงโครงการนี้ต้องบอกว่าทำมา หกเจ็ด ปีแล้วที่

คือเรารู้สึกว่าอะไรที่เรามีโอกาสไปช่วยได้

คือถ้าสมมุติว่าใครมีแบบเรื่องราวอะไรอย่างนี้ขอให้บอก
รบกวนถามคุณหญิงที่คุณไปให้สัมภาษณ์คราวที่แล้ว

อะไรนะหาเรื่องให้คุณแจ๊กกะลีนหาเรื่องอะ

ตอบแทนหรือจะมาฟันทงแทนใครไม่ได้หรอก
ก็ต้องไปถามแต่ถ้าถามในส่วนตัวของหนิง

แล้วก็นิ้งรู้สึกว่าครอบครัวนิงก็ยังแฮปปี้อยู่
แต่เขาจะอะไรยังไงอันนั้นมันคือส่วนของเขา
เดี๋ยวดิฉันเจอคุณจินเดี๋ยวจะถามมาให้นะคะ